มีการดวนปืนกันที่บ้านของเสียตีคือฝั่งคู่กรณีของเสียตีเนี่ย
แล้วก็ถอยกรูออกไปนะคะจอดรถคันนี้ทิ้งไว้ที่บ้านเสียตี
คุณผู้ชมความคืบหน้าสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องบอกว่า
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้น
คือตอนนี้ฝั่งเสียตีเนี่ยคือเจ้าของบ้านในพุทธมนตรสาย
สองสายสองแยกสิบเอ็ดเนี่ยนะคะไปแจ้งความไว้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำนายวิน
คู่กรณีที่ไปที่บ้านของเสียตีกะว่าจะไปเคลียร์ใจกันเรื่องของการทำธุรกิจ

คือเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวนี้นะคะ
ไปขับไปไปจอดที่หน้าบ้านของนายธนกิจสถิตชวาอายุ สี่สิบสี่ ปีหรือว่าเสียตี
บ้านของเสียตีอยู่ในซอยพุทธมนตรสายสองแยกสิบเอ็ดเขตบางแคกรุงเทพ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านจนกระทั่งเกิดการดวนปืนกันขึ้นนะคะ
ก็เลยทำให้นายอภิรักษ์คลังแสงอายุยี่สิบเจ็ดปี
หนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่เป็นคนขับรถสามคันเข้าไป
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
จากนั้นทั้งหมดค่ะพากันวิ่งขึ้นรถเป็นรถ ตู้เอาผาดกับรถ โตโยต้าคัมรี่นะคะ
ขับรถสองคันเนี่ยหลบหนีไปทิ้งรถปอเช่เจ็ดหนึ่งแปดสีเหลือง
ทะเบียนป้ายแดง เจ็ดหนึ่งเก้าห้า กรุงเทพมหานครเอาไว้นะคะ
คือสภาพของนายอภิรักษ์ที่โดนยิงเนี่ยก็เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะ
ส่วนนี้ค่ะรถคันที่ฝ่ายคู่กรณีจอดทิ้งไว้นะคะ
รถปอเช่คันนี้เนี่ยได้รับความเสียหายคือถูกยิงทั้งหมด สิบเอ็ด รูด้วยกันคือพลุนนะคะ
ทีนี้นายธนกฤษหรือว่าเสียตีเนี่ยตอนที่ตำรวจไปสอบถามเนี่ยอ้างบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งในกลุ่มคนร้ายโทรศัพท์เข้ามานัดเคลียร์ปัญหากันที่บ้าน
กระทั่งสักประมาณห้าทุ่มกลุ่มคนร้ายได้ขับรถสามคัน
แต่จอดรถเนี่ยเลยบ้านของเสียตีไปประมาณห้าสิบเมตรแล้วหนึ่งในคนร้ายก็โทรศัพท์มาหาเสียตี
ถามว่าอยู่บ้านหลังไหนคือจังหวะนี้แหละที่เสียตีบอกว่ามันผิดปกติแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักผมเนี่ยคุณต้องรู้สิว่าบ้านผมอยู่ตรงไหน
เสียตีรู้สึกได้ถึงความผิดปกติก็เลยให้นายโจ้ซึ่งเป็นคนงานของเสียตีเนี่ยเปิดประตูออกมาดู
ก็พบรถทั้งสามคันจอดสตาร์ทเครื่องเอาไว้โดยหันหน้าออกไปทางปากซอย
จากนั้นนายโจ้ค่ะจึงเดินออกมาหน้าบ้านเพื่อจะมาบอกกลุ่มคนร้ายว่าบ้านเสียตีเนี่ยอยู่หลังไหนนะคะ
แต่จู่คนร้ายที่เดินลงมาจากรถก็เปิดฉากยิงใส่นายโจ้ สองถึงสาม นัด แต่กระสุนไม่โดนนายโจ้ค่ะ
ระหว่างนั้นเสียตีเห็นว่าลูกน้องเนี่ยถูกไล่ยิงวิ่งเข้ามาในบ้านก็เลยกลับเข้าไปหยิบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
กับปืนลูกซองยิงใส่กลุ่มคนร้าย จังหวะนี้ก็เลยเกิดการดวลปืนกันขึ้นนะคะ
ทำให้รถปอเช่ถูกยิงไปหลายนัดแล้วก็คนร้ายเองก็ได้รับบาดเจ็บ
ตามรายงานข่าวบอกว่าหนึ่งรายแต่ว่าล่าสุดเพิ่มเติม
เห็นบอกว่าหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่มาด้วยเนี่ยเป็นทหารอากาศยศร้อยโทก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่เห็นบอกว่าน่าจะปิดข่าวก็กลัวเรื่องของการถูกตรวจสอบเนี่ยนะคะ
แต่จังหวะที่คนร้ายเห็นท่าไม่ดีนะตอนนั้น
ก็เลยทิ้งรถปอเช่ไว้แล้วขับรถสองคันที่เหลือเนี่ยหลบหนีไปนะคะ
เสียตียืนยันบอกว่าปมคุกคามครั้งนี้เนี่ย
เกิดมาจากเรื่องของการขัดแย้งการทำธุรกิจขายหน้ากากอนามัยช่วงโควิด
ซึ่งก่อนหน้านี้ตนเองเคยเดินโดนนะโดนโทรมาขู่ฆ่า โดนโทรมาขู่ฆ่า
คือฝั่งนายอาทิตย์เนี่ยหรือว่านายวินที่ขับรถปอเช่มาแล้วก็รถสามคันเนี่ยนะคะ
คือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
ตามรายงานข่าวบอกว่าเสียตีรวมกับทนายเดชาเนี่ย
คือมีผู้เสียหายที่อาจจะถูกนายวินโกงหรือเปล่าไม่แน่ใจ

รวมตัวกันจะไปแจ้งความเอาผิดกับนายวินหรือนายอาทิตย์
ปรากฏว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายอาทิตย์คนนี้โกรธเสียตีหรือเปล่า
ก็เลยกลายเป็นว่าลงมือมากราดยิงที่บ้านของเสียตีแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนคนขับก็คือนายอาทิตย์ขวัญบุญเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะ ก็ มีการพูดคุย ด้วยนะคะ พี่ๆสื่อ นะครับแล้วก็
นักข่าวของเราเดินทางไปพูดคุย ก็ตอนนั้นไม่ยอมเปิดใจนะคะแต่สุดท้ายโทรศัพท์ไป
ตอนนี้นายอาทิตย์คู่กรณีของเสียตีบอกว่าหวาดกลัวไม่กล้าออกไปไหน
เราก็ถามว่ารู้จักกับเสียตีไหมคู่กรณีของคุณ
นายทิพย์บอกว่ารู้จักนะคะ อะไรนะครับ จะมี ตอนนั้นเนี่ยเรามีการยิงตอบโต้หรือยิงไปก่อนไหมในบ้านผมไม่มีปืน ยืนยันวันนั้นไม่ได้เอาเอาอาวุธปืนไป ผมไม่มีปืนผมจะไปพกปืนได้ไงอายุผมก็ไม่ถึงผมทำธุรกิจ ผมไม่ใช่มาเฟียนะพี่ส่วนคนที่ไปเนี่ยเอ่ออย่างพี่เน่นที่โดนยิงเนี่ยครับอภิรักษ์คลังแสงนั่นคือคนสนิทผมอย่างคนที่ขับรถ
ค่ะนั่นคือผอผู้อำนวยการบริษัทผมส่วนคนที่อยู่ในรถด้วยเนี่ยน้องอายุยี่สิบสองปีสองคนเป็นน้องที่ขับรถขนส่งและน้องเนี่ยเขาเรียกว่ามามาเพื่อแนะนำตัวให้รู้จักเพราะว่าน้องเป็นคนขนส่งประจำบริษัทอย่างคนที่ไปด้วยเนี่ยครับมีแต่พนักงานบริษัททั้งนั้นเลยผมจะเอากาดเอาอะไรไปผมต้องเอาคนพวกนี้ไปเลยครับ คืออย่างที่รายงานไปนะคะตอนนี้ตำรวจสน.หลักสอง
ซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบในท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ย

หรือแจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ
เดี๋ยววันนี้นายอาทิตย์หรือว่านายวินเนี่ย
เห็นบอกว่าจะเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
แล้วตำรวจเองก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจค้นบ้านของนายอาทิตย์คนนี้ด้วย
ทีนี้รถคันนี้คุณผู้ชมเป็นรถของใคร
เป็นรถของนายอัฐทิพย์หรือเปล่านะคะ
คนที่ครอบครองก็คือนางสาวชนทิชาชัยชิดหรือว่าน้องเตย
เป็นอดีตดารานักแสดงนะคะเดินทางพบตำรวจแล้ว
โดยนางสาวชนทิชาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
นายอาทิตย์หรือว่านายวินมาขอเช่ารถคันนี้ผ่านนายหน้า
คือน้องเนี่ยทำเต็นต์รถกับแฟนนะคะแต่นายอาทิตย์เนี่ยมาขอเช่ารถคันนี้ผ่านนายหน้า
ในราคาวันละสองหมื่นบาทแล้วกระทั่งมาทราบข่าวว่ารถถูกยิง
ก็เลยเดินทางมาติดต่อขอพบกับพนักงานสอบสวน
ล่าสุดค่ะตำรวจสนหลักสองได้ออกหมายเรียก
นายอาทิตย์ให้มาพบแล้วนะคะวันนี้แหละแต่ยังไม่ได้นัดหมายเรื่องของเวลา
เดี๋ยวต้องรอนะว่าสุดท้ายแล้วอาทิตย์เนี่ย
จะให้การกับตำรวจว่าอย่างไรค่ะ ใช่ครับ